คุณผู้ชมมาดูเรื่องของอุบัติเหตุเตือนใจเตือนภัยกันหน่อยนะคะ
มีให้ดูกันทุกวันแหละค่ะดูไว้เป็นยานกันผีนะคะ
เตือนใจว่าออกจากบ้านเนี่ยท่านอย่าประมาทนะคะ
สองจุดหลักหลักที่จะพาไปดูจุดแรกที่บุรีรำ
จุดที่สองพิศนุโลกแต่ว่าอยากให้ดูจุดสองก่อน
ศนุโลกนะคะจะบอกว่าจุดนี้เนี่ยมีคนเสียชีวิตด้วย
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่ของโรงพักนครชุม
สุดท้ายแล้วตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ยต้องตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
เป็นเหตุการณ์รถกระบะพุ่งชนราวเหล็กและเสาไฟฟ้า
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายนครชุมนครไทย
ท้องที่หมู่สามตำบลนครชุมอำเภอนครไทยจังหวัดพิศนุโลกคุณดูนะ
สภาพรถพังยับแบบนี้ค่ะ จุดนี้มีคนตายด้วย
รถกระบะทะเบียนบ่อใบไม้ททหารสามห้าเจ็ดหนึ่งพิศนุโลก
พลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าแบบนี้ค่ะ แล้วคุณไปตรวจสอบภายในรถกระบะเนี่ย
พบผู้เสียชีวิตก็คือนายอนุเทพเอี่ยมภูลอายุสี่สิบห้าปี
พื้นเพลเป็นชาวจังหวัดชายนาฏ
เบื้องต้นทราบว่าคุณอนุเทพขับรถกระบะมารับซื้อมะขามเปียกที่ตำบลนครชุม
ระหว่างขับรถเพื่อนำมะขามเปียกไปส่งที่ตลาดไทยอำเภอเมืองพิศนุโลก
พอมาถึงจุดเกิดเหตุคาดว่าคุณอนุเทพผู้ตายเนี่ยน่าจะขับมาด้วยความเร็ว
พอถึงทางโค้งอันนี้ไงทางโค้งนี่ต้องชะลอนะคะ
พอขับมาถึงทางโค้งรถมันเบรกไม่ทัน
ถึงจะเบรกทันมันก็สะบัดมันก็เสียหลัก
สุดท้ายรถกระบะเสียหลักไปชนเข้ากับราวเหล็กกั้นถนน
เสาไฟฟ้าหักโค้นแบบนี้ค่ะรถพลิกคว่ำทำให้คุณอนุเทพเสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุเลยนะคะ
จุดแรกพิศนุโลกผ่านไปจุดที่สองค่ะคุณผู้ชม
เกิดขึ้นที่บุรีรำเป็นเหตุการณ์รถบรรทุกหกล้อบรรทุกอ้อยมาเต็มคันเลยนะคะ
กลับรถกระทันหันทีนี้รถกระบะเข้ามาทางตรงทำไงอะ
เบรกก็เบรกไม่ทันชนเขาเต็มเลยค่ะ

จุดนี้มีคนได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วย
จุดเกิดเหตุก็คืออำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำ
รถกระบะที่เข้ามาทางตรงเนี่ย
ทะเบียนกไก่งองูสองห้าสามสี่บุรีรำ
ไปชนท้ายรถบรรทุกหกล้อ
ที่กำลังจะยูเทิร์นกลับรถสุดท้ายพอมันเป็นอุบัติเหตุชนกันแบบนี้รถ
คันพังยับเลยนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยลงพื้นที่ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือผู้โดยสารที่มากับรถกระบะ
ชื่อว่าคุณวัชรพงศ์บุญโสมอายุสี่สิบสี่ปี
คุณวัชรพงศ์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยเอาตัวออกมาได้รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
ทีนี้สอบถามทราบว่า
คุณวัชรพงศ์ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
โดยสารมากับรถกระบะจากที่อำเภอสตึก
เพื่อมาเยี่ยมญาติเพื่อมาเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลศูนย์บุรีรำ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุจู่รถบรรทุกอ้อยรถหกล้อค่ะ
เกิดเลี้ยวกลับรถกระทันหันทำให้รถกระบะเนี่ยเบรกไม่ทัน
ก็เลยประสบอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
คุณสมศรีแก่นอินคนขับรถบรรทุกหกล้ออายุห้าสิบสองปี
ตำรวจก็สอบถามคนนี้แหละคนนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
เล่าบอกว่ากำลังบรรทุกอ้อยน้ำหนักสักประมาณสิบตัน
กลับเข้าบ้านก่อนที่จะพรุ่งนี้
จะนำอ้อยเหล่านี้ไปส่งโรงงานน้ำตาล
พอมาถึงหน้าบ้านกำลังจะเลี้ยวรถแล้ว
จู่ได้ยินเสียงดังบริเวณท้ายรถ
พอลงมาดูก็พบว่ารถกระบะมาชนท้ายซะแล้วนะคะ
คดีความแกก็บอกว่าแกก็ยอมรับนะ
ก็ต้องปล่อยให้เป็นตามไปตามกระบวนการยุติธรรม

ประมาทนะจุดกลับรถเนี่ยต้องดูดีดูเอาให้แน่ก่อน
ก่อนที่ท่านจะไม่มีโอกาสได้ดูอีกเลยนะ ค่ะ